มาดูภาพอุบัติเหตุในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ
เพราะว่ามือใหม่หัดขับขับรถกระบะเข้ามาจอดคงจะมาเติมน้ำมันนะครับ
แต่ปรากฏว่าเกิดเป็นคลิปเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะค่อยดูนะฮะว่าในปั๊มเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีรถคันหนึ่งจะมาจอดตรงตู้จ่ายน้ำมันตรงนี้
และมาจอดในลักษณะไหนนี่มาแล้วฮะ
อัดเต็มผู้ชายคนนั้นนะฮะ

เพราะว่าโดนกระแทกเต็มแล้วก็อัดกับตู้เข้าไปนะครับ

และทีนี้ครับในคลิปจะเห็นนะคุณ
เห็นว่ามีการสลับคนขับ
เห็นผู้ชายเสื้อสีส้มใส่ผ้ากันเปื้อนไหมครับ
ตอนแรกลงจากรถกระบะฝั่งคนนั่ง
แล้วก็ไปสลับไปอยู่ตรงตำแหน่งของคนขับ

นั่นคือคนขับซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ

เพราะว่าคนที่ใส่เสื้อสีส้มน่ะแล้วก็ใส่เสื้อผ้ากันเปื้อนเนี่ย
นั่นคือพ่อของผู้หญิงที่เป็นคนขับที่แท้จริงนะครับ
แล้วก็เป็นลักษณะที่ว่าพ่อเพิ่งจะฝึกให้ลูกสาวขับรถ
และลูกสาวคงไม่ชำนาญในการเข้ามาจอดนะครับ
แล้วตอนเข้ามาจอดเพื่อจะเติมน้ำมัน

แล้วก็แจ้งข้อมูลบอกว่าชนแล้วมีการสลับคนขับด้วยนะครับ
ก็เป็นคลิปที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ
แล้วก็ทางถ้าผู้บาดเจ็บต้องการที่จะเอาคลิปนี้ไปแจ้งความ
ให้มีการรับผิดชอบก็คงทำได้นะครับ